คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ผู้ชายคนนึงยืนร้องไห้ร้องไห้หนักมากนะคะ
แล้วก็ไปยืนอยู่กลางรางรถไฟแล้วรถไฟก็กำลังวิ่งมาค่ะ
หลายคนก็ทำตัวไม่ถูกค่ะไม่รู้จะทำยังไง
คนขับรถไฟก็พยายามจะเบรกแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ก่อน

คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงรถไฟเปิดหวูดเตือนนะคะยังดีนะที่รถไฟมาไม่เร็วมากอะ
ก็เลยชะลอทันค่ะเนี่ยได้ยินเสียงเบรกดังเอี๊ยดเลยนะคะ
คลิปนี้ถูกโพสต์บนเฟซบุ๊คของผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งนะคะ
เป็นภาพที่เห็นว่ารถไฟวิ่งไปตามรางแล้วก็เนี่ยมีคนมายืนอยู่ยืนร้องไห้ด้วยนะคะ
รถไฟก็เลยเบรกเพราะดีที่เบรกทัน
พอเบรกเสร็จเนี่ยปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เขาก็หันมามองว่า
รถไฟไม่มาทำยังไงเขาก็เลยเขยิบออกไปยืนข้างรางค่ะ
แต่คนขับรถไฟไม่กล้าเลื่อนรถต่อไปเพราะกลัวว่า
ขับต่อออกไปแล้วเขากระโดดมาขวางกระชั้นชิดเนี่ย

ก็เลยพยายามเข้าไปพูดคุยเกลี้ยกล่อม
แล้วก็พยายามจับตัวผู้ชายคนนี้ไว้ค่ะ
เพื่อให้อย่างน้อยให้รถไฟเขาเคลื่อนต่อไป

จะไม่คิดสั้นกระโดดไปขวางหน้ารถไฟ
เรื่องต้นหลายคนก็คิดว่าเขาน่าจะมีปัญหาส่วนตัว

เพราะว่าเขายืนร้องไห้อยู่หนักมาก
ก็ต้องลองดูค่ะติดต่อดูนะ
ว่าครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงใครที่รู้จักอะไรอย่างนี้
อาจจะช่วยดูแลกันมากขึ้นอีกนิด

เดี๋ยวนี้คนรอบตัวเราเราก็ไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง
ต้องสนใจกันมากขึ้นใส่ใจกันมากขึ้น
คนในโลกโซเชียลเห็นคลิปนี้ก็เข้ามาให้กำลังใจกันเยอะนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้ผ่านพ้นช่วงเวลา

แต่อย่างน้อยก็คิดจะว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกคนกันละกันนะคะ